เบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาเมาส์กันหน่อย
ที่บอกว่ามาเมาส์นี่คือชื่อเพลงใหม่ของตั้มวราวุฒินะคะ

แต่บอกเลยว่างานเพลงของเขาหงอยเหงาไปเรื่อยค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเห็นว่านโยบายค่ายเขาไม่ได้ให้ทำเพลงแล้ว
งานนี้ตั้มก็เลยต้องควักเงินทำเองหมดเลย

แต่บอกเลยว่างานนี้ไม่มีน้อยใจจ้ะ

ยังได้น้องรักซีดีมาแรปให้ด้วยจ้า
ก็ไม่น้อยใจนะผมก็ว่าคนอื่นเขาก็ทำกันเยอะแยะ
คนอื่นเขาก็ลงทุนทำเองในเมื่อที่แบบว่าเรา
เราอยากมีเพลงอะแต่ว่าเราไม่มีช่องทางในการที่แบบ
ไม่มีคนแต่งให้เราก็แต่งเอง
ไม่มีใครสนับสนุนเรายังไม่รู้จักใคร

แบบเออเราเชื่อมั่นในตัวเราว่าเราทำเพลงได้เพลงนี้มันมาเนอะ
ต่อไปเราจะทำเพลงอะไรเขาก็จะกล้ามาซื้อสปอนเซอร์

บอกว่าตั้มเนี่ยโดนแฟนคลับทำของใส่เหมือนที่ตูมตามยุทธนาโดน
จริงหรือเปล่าไปฟังตั้มหน่อยค่ะโดนอะไรมาเนี่ย

ผมว่าเขาไปทำของใส่แบบหล่อรวยกว่านี้ไม่ดีกว่า
แต่มันมีความเชื่อไหมคะเวลาแบบได้ของมาต้องลอดขาก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่เคยทำเพราะผมว่ารู้สึกว่า

และคนที่เข้ามารักเราเขาก็คงจะบริสุทธิ์ใจจริง
อืม สบายใจได้เนาะมีแต่แฟนคลับรักเขาแหละ